โหนฟองสนานจามอนจันทร์ที่ออกตัวว่าเป็นแม่หมอสมัครเล่น
ทำนายดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ว่า
ช่วงปลายเดือนมีนาคมเศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้น
แต่จะมีความหมายเปลี่ยนแปลงทางการเมือง รัฐบาล
จนเกิดความวุ่นวายถึงขั้นอาจสร้างปัญหา

โดยมีเกณฑ์สูญเสียบุคคลสำคัญทางการเมืองร่วมอยู่ด้วย

จะเริ่มเดินหน้าสู่ เจ็ด ปีของการปฏิวัติครั้งใหญ่
ทั้งเศรษฐกิจกองทัพและตำรวจ
เพื่อรับมือความล้ำสมัยทางเศรษฐกิจโลก
จะเป็นปีที่ผู้คนจะยังสู้รบกัน
ภายใต้อุดมการของชาติสถาบันพระมหากษัตริย์
ต่อไปอีกประมาณ สิบแปด ปี
ขณะที่ดวงของเมืองตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน

จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของรัฐบาล พรรคฝ่ายค้าน
และผู้นำองค์กรต่างที่สำคัญ
ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน
ไปถึงสิ้นปี เริ่มลางเปลี่ยนใหญ่ผู้นำทางการเมือง
พระราหูเจ้าของการเปลี่ยนแปลงทัพพระอาทิตย์
ดาวการเมืองดาวจิตใจคนไทยลูก
ป้าว่าหนีไม่พ้นเปลี่ยนใหญ่เพียงแต่จากระดับไหนเท่านั้น
จะมีทั้งการตกจากตำแหน่งการได้ตำแหน่ง
ได้ลุ้นกันสนุกเหรอลูกตื่นเต้นเร้าใจตลอดทั้งปี
โดยเฉพาะดวงของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในปีหน้า
ยังมีแนวโน้มตกจากตำแหน่งหรือถูกไล่ออกถูกทรยศ

แต่หลังจากวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป
บุญเก่าจะทำให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเข้มแข็งขึ้น
เรียกได้ว่าต้นปีร้ายปลายปีดี
ยังมีแนวโน้มที่จะถูกไล่หรือตกออกจากตำแหน่ง
หรือถูกทรยศหักหลังเป็นระยะระยะตลอดปี
ป้าวงเล็บว่าเพียงแต่จะไล่ได้หรือไม่เท่านั้น
เพราะว่าปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็ไล่ไม่ได้
พวกที่ไล่ก็มีอันเป็นไป
แล้วถึงแม้จะมีแนวโน้มตกจากตำแหน่งนะลูกนะ
ถึงมีแนวโน้มถูกไล่ถูกทรยศหักหลังตลอดปี
แต่หลังวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน

ปรากฏการณ์ของท่านคือปีวันเกิดนั้น
ถ้าต้นปีร้ายตายวันเกิดดี
ถ้าต้นปีร้ายวันเกิดปลายปีดี
และ จับตา ช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
ตั้งแต่แปดเมษายน

แต่มันก็กลับไปที่ดวงเมือง
ว่า ไม่ว่าจะยังไงอะ
คนที่เป็นนายกถ้าท่านยังเป็นนายก
อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ท่านจะได้เลือกเองว่าท่านจะเอาไปทางไหนต่อ
ส่วนดวงของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

จะเฟี้ยวฟ้าวไปจนถึงสิ้นปี

อาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ตอนนี้ดวงท่านจะเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วลูก
แต่แต่ต้องระวังสุขภาพ
เกิดอะไรกันระหว่างพี่น้องสองคนนี้
เนื่องจากว่าดวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ประมาณ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปถึงสิ้นปีอะลูก
มันจะมีปรากฏการณ์หลายละลอก

ในระดับภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหว
ขณะที่อนุทินชาญวีรกูลดวงปีหน้า
ต้องแบกภาระหนักตลอดทั้งปี
แถมศัตรูใหญ่ทะเลาะกันทำให้เดือดร้อนไปด้วย
ภาระหนักตลอดปี หลังแอ่นเลยล่ะ แถมศัตรูใหญ่รบกันทำให้เดือดร้อนเออระวังพักใครไม่รู้รบกันน่ะเดือดร้อนเนี่ยบางคนน่ะเจ้านายสองคนรบกันหลบแทบตายก็มีลูกเอ่อระวังอุบัติเหตุผ่าตัดนะคะ เมษายนถึงสิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโชคลาภและเพื่อนฝูงจะมาหาสู่มาก

แต่ระหว่างนั้นก็ระวังพลาดเรื่องขัดแย้งเรื่องงานเพราะตัวเอง
มีนาหกหกถึงกุมภา
อันนี้แอบดูแอบดู

ทุกขโชคโชคขทุกข์
ขณะที่ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ดวงพลิกจากตกมาเป็นสู้แล้วประสบความสำเร็จ
ให้จับตากลางปีมีคู่ครอง
เมื่อถูกถามว่าหากมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

โหนฟองสนานทำนายว่า
หากเลือกตั้งภายในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพัน
จะเกิดรายการล็อกถล่มชวนตาค้างเกินคาดคิด

กับการเลือกตั้งใหญ่ปี สองพัน